อะเรื่องของไอ้ไข่ตอนนี้ได้รับความนิยมจริงๆนะครับ
รามไปถึงสโมสรฟุตบอลสระบุรียูไนเต็ดแล้ว
ทำไมฮะ อ่านี่แหละฮะที่สระบุรีครับนายบุญส่งเกิดหลำนะครับ
ท่านเป็นประธานสโมสรสระบุรียูไนเต็ดเป็นประธานพิธีบูชาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
วงสวงกุมารไอ้ไข่ครั้งแรกที่วัดราษฎรบำรุงตะบลหนองบัวอำเภอบ้านหมอ
มีคณะกรรมการวัดชาวบ้านชุมชนวัดราชบำรุง ประชาชนจำนวนมากนะครับ
ไปร่วมพิธีหลังจากรูปปั้นจำลองไอ้ไข่วัดเจดีนครศรีธรรมราช
มาไว้ที่วัดราศดรบำรุงได้กว่าหนึ่งปีนะครับแล้วก็มีผู้ได้โชคได้ลาบกัน
จึงจัดพิธีบวงสวงขึ้นแล้วก็นักเสี่ยงโชคก็รอคอยลุ้นกันนะครับ
ก็คือการจุดประทัดลุ้นเลขหางประทัดนี่แหละครับ
จะได้เอาไปเสี่ยงโชคกันต่อไปนะฮะ ค่ะคือคนเขาได้คนเขาโดนยังไง
เขาก็เลยเชื่อนะคะสำหรับไอ้ไข่เนี่ยต่อเนื่องเลยค่ะ
ไอ้ไข่เนี่ยเป็นดาวเด่นของที่นี่เลยนะตอนนี้วัดสรรมะเกียงหมู่หกค่ะ
ที่ชอบแสวงหาโชคลาภเนี่ยเขามีมาตรงนี้กันนะคะ
ไปกราบไหว้รูปหล่อไอ้ไข่ที่นำมาจากวัด วัดสะสีมุมจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วจะบอกว่าเมื่อวานนี้วันนี้เป็นโค้งสุดท้าย
หลายคนก็เลยไปที่นี่ที่วัดก็เลยจะแน่นเป็นพิเศษนะคะ

โดยเฉพาะไอ้ไข่ที่เนี่ยอยู่บนต่อซากไม้ประดู่ที่ถูกฟ้าป่าฟ้าผ่าถึงสี่ครั้ง

จุดทูปที่เป็นเสี่ยงทายอะเนอะ

นะฮะขณะที่ไปที่สุโขทัยกันหน่อยครับนะฮะ
ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศนะฮะเข้าไปที่วัดตะเวทในหรือว่าวัดป่าปลา
ตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงนะฮะเพราะเขาบอกว่ามีผู้โชคดีจากที่ขอจาก
ไข่ไปเนี่ยเขาก็ได้สมหวังดั่งใจนำกรองยาวไปตั้งขบวนแห่รำวง
เนื่องจากว่าก็ได้โชคกันไปจากกุมารไอ้ไข่หลายรอบนะ
รวยไปตามตามกันนะนำประทัดหนึ่งแสนนัดทีเดียวไปจุดแก้บน
มกลางชาวบ้านที่ใจจดใจจ่อถามว่าดูอะไรก็ต้องเลขปลายประทัดนี่แหละครับ
นะบางคนก็ไลฟ์สดในเฟซบุ๊คให้ญาติที่ไม่ได้มาดูไปด้วยนะฮะ
เพื่อนไม่ได้มาก็ดูไปด้วยครับนะดูเลขหางประทัดกันนะฮะ
ก่อนที่เสร็จปุ๊บก็ออกไปหน้าวัดก็จะมีแผงลอตเตอรี่ที่เขาขายอยู่
ก็เสี่ยงโชคกันไปนะครับ ไปที่วัดน้ำเชตะวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบ
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองกำแพงเพชรครับประชาชนพากันไปกราบไหว้ขอพร

คักแน่นวัดเลยเพราะว่างวดที่ผ่านมา
มีคนโชคดีครับได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชค

ทำให้บริเวณที่ตั้งกุมารปิ่นเพชร
กุมารน้องไข่ครับแคบคนเข้าไม่ถึงเลย
ต้องยืนรอเข้าแถวเพื่อที่จะเข้าไปกราบไหว้
แล้วก็ปิดทองรวมทั้งเข้าไปส่องดูเลขเด็ด

นางปิ่นเปียแก้วอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
อยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามทับสามถนนสุคลธาราม
เขตดุสิตกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ลงทุนเช่ารถตู้เดินทางมาเป็นคณะกว่าสิบคนครับ
เอาสิ่งของต่างมาแก้บนและทำสังขทาน
โดยเปิดเผยว่างวดที่ผ่านมาถูกเลขเด็ด
กุมารปิ่นเพชรและกุมารน้องไข่หลายหมื่นบาท

และนำเลขเด็ดที่ได้งวดนี้ไปเสี่ยงโชคต่อด้วยครับ
โอ้นี่ลอยซะตะงานทีเดียว
เออ กุมารเอ้ยนะ

น้องหานอุดรธานีนะคะวัดศรีทรงธรรม
ที่บริเวณสาราประดิษฐานรูปเหมือนไอ้ไข่บันดาลทรัพย์
ตรงจุดนี้แหละมีชาวบ้านเดินทางไปจำนวนมากนะคะ
กลับไหว้ขอโชคขอหลับขอพร
รวมทั้งพี่น้องชาวอำเภอประจักษ์ศิลปาคม

ไปจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัด
บวงสวงไอ้ไข่เพื่อขอโชคลาภกันนะคะ
นี่ค่ะ ปังแบบนี้
ทุกคนรอเมื่อไหร่จะจุดเสร็จ
เพราะรอหางประทัดนะ
มีการนำเลขหางประทัดนั่นแหละไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยค่ะ

ส่งเสริมให้ญาติโยมเล่นการพนัน
ส่วนพิธีบวงสวงใหญ่ไอ้ไข่บันดาลทรัพย์จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้
แต่ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ
แต่ก็จุดประทัดไปแล้วนะนะครับ
ไปที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองอ่างทองกันหน่อยนะฮะ
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าโอ้ยโค้งสุดท้ายนะครับ
ชาวบ้านไปกันแน่นวัดเลยวันนี้ก็คงจะแน่นอีกแหละครับ
นะก่อนที่จะคล้อยบ่ายไป
เพราะว่าได้อะไรไปสมใจปรารถนากันไปแล้ว
กระแสแรงมากนะคนก็ไม่พลาด
ไปกันอีกไปส่องเลขปลายประทัดที่คล้องคอไอ้ไข่กันอยู่
นะมีคนไปจุดแล้วไปคล้องเอาไว้ก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันไป
นะซึ่งไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเนี่ยนะฮะ
เข้ามาอยู่ที่วัดนี้ประมาณเดือนกว่าแล้ว
เกิดกระแสมีคนไปไม่หยุดเลย

จากเลขปลายประทัดถูกมาแล้วสามงวดติด

คนที่ได้ก็ไปแก้บนคนยังไม่ได้ก็ไปจุด
จุดประทัดเสียงโชคเสียงทายกันไป
นะฮะก็ว่ากันไปตามดวงของแต่ละบุคคลแล้วกัน
ครับปิดท้ายช่วงนี้กันที่วัดคลองสองหมู่ สิบสอง
ตะบนแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
มีคนไปขอโชคลาภแน่นวัดไม่แพ้ที่อื่น
หนึ่งในนั้นคือนางสาววันนามุกมัน
อายุสี่สิบสี่ปีเธอเดินทางมาจากนครนายกนะครับ
เพื่อไปแก้บนกับไอ้ไข่วัดคลองสอง
ด้วยรูปปั้นไก่เก้าสิบเก้าคู่และจุดประทัด
หนึ่งหมื่นนัดนะครับสอบถามนางวันนาเปิดเผยนะครับ
ก่อนหน้านี้มีเพื่อนแนะนำว่าที่วัดคลองสอง
มีไอ้ไข่ตั้งให้กราบไหว้อยู่เพราะเพื่อนเนี่ย
จะมาขอพรเรื่องโชคลาภแล้วก็สมหวัง
จึงรีบมาขอบ้างเธอขอเรื่องงานครับ
พอขอเสร็จปั๊บกลับไปไม่ถึงสัปดาห์ได้งานใหม่เลยฮะ
จึงรีบกลับมาแก้บนตามที่บนบานสารกล่าวเอาไว้
โดยคราวนี้เนี่ยขอโชคลาภเป็นเลขเด็ดด้วย
แล้วจะเอาไปเสี่ยงโชคครับ